นี่คือภาพจำลองลักษณะการเกิดฝนที่เป็นผลพวงมาจากพายุลูกนี้
จะสังเกตว่าขณะนี้เองด้วยกำลังของพายุลูกนี้ก็จะมีการดูดเอาความชื้น
เอากลุ่มฝนที่อยู่โดยรอบเข้าสู่จุดศูนย์กลางของพายุลูกนี้
นั่นก็หมายความว่าประเทศไทยของเราก็จะได้รับอิทธิพลในส่วนหางของพายุ
ก็จะมีพาดผ่านในหลายพื้นที่เลยทีเดียวโดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสาน
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ฝั่งตะวันตกของประเทศไทย
ดังนั้นในระยะนี้ใครที่จะไปบริเวณดังกล่าวต้องเฝ้าตรวจสอบสถานการณ์
ตรวจสอบสภาพอากาศอย่างต่อเนื่องกันด้วยนะครับ
มาดูกันต่อครับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดจากพายุลูกนี้ที่ส่งผลต่อลักษณะอากาศในประเทศไทยแน่นอน
อย่างที่บอกไปว่าพายุลูกนี้ถือว่ามีบทบาทสำคัญนะครับที่จะนำเมืองของเราเข้าสู่ฤดู
เพราะว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปครับกระแสลมที่พัดปกคลุมเมืองของเราก็จะมีการเปลี่ยนแปลงทิศทาง
ซึ่งบริเวณที่มีร่องฝนพาดผ่านก็สามารถที่จะทำให้เกิดฝนตกหนักได้
โดยคาดการณ์ว่าร่องฝนนี้จะลากเชื่อมต่อพายุดังกล่าว
ไปยังบริเวณหย่อมความกดอากาศต่ำอีกจุดหนึ่ง

อาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังต้องฟังประกาศ
เตือนภัยจากทางราชการเป็นพิเศษนะครับเพราะว่าฝนที่ตกลงมาอย่างหนักอาจจะเหนี่ยวนำทำให้เกิดภัยพิบัติอื่นๆตามมาได้และนอกจากนี้เองครับใครที่จะไปเที่ยวทะเลคงต้องระวังกันหน่อยโดยเฉพาะบริเวณฝั่งอันดามันจากกระแสลมตะวันตกเฉียงใต้ซึ่งเป็นมรสุมฤ
ฝนที่จะมีกำลังแรงขึ้น ก็จะสามารถเหนี่ยวนำทำให้เกิดคลื่นที่สูงขึ้นได้นะครับ โดยจากการตรวจสอบ
และคำนวณจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวีนั้นก็พบว่า
คลื่นนั้นจะเริ่มสูงขึ้นตั้งแต่ในช่วงต้นสัปดาห์นะครับ
พื้นที่สีเขียวคือบริเวณที่คาดการณ์ว่าคลื่นจะสูงประมาณ
เมตรจะค่อยสูงตั้งแต่บริเวณทางตอนบนมาถึงตอนล่าง
ฝนในวันนี้ยังมีตกอยู่นะครับภาคใต้เน้นในบริเวณ
ตอนกลางของภาคนะครับตกหนักบางพื้นที่จุดที่อาจจะต้อง
ระวังหน่อยวันนี้ในช่วงเย็นค่ำนะครับอาจจะมีฝน
ตกหนักในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนล่าง สาม จังหวัดชายแดน
ภาคใต้นะครับใครที่จะทำกิจกรรมกลางแจ้งต้องระวังเป็นพิเศษ
ในขณะที่บริเวณตอนบนครับอย่างที่บอกไปว่าในระยะนี้ต้อง
ระวังหน่อยโดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือพื้นที่ภาคอีสาน
ในวันนี้มีการก่อตัวของกลุ่มฝนหลายจุดเลยทีเดียว
นี่คือสิ่งที่ต้องเตรียมรับมือต่อไปตลอดวันหยุดสุดสัปดาห์นี้นะครับ
และแน่นอนครับในช่วงเย็นวันนี้ก็จะมีการเฉลิมฉลองนะครับ
ที่จะเกิดขึ้นในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
สภาพอากาศนั้นจะเป็นอย่างไรจากการ
ระบบพยากรณ์อากาศไทยรัฐทีวีอย่างที่ได้คำนวณตั้งแต่ต้นสัปดาห์มาจนถึงณขณะนี้เนี่ยนะครับยังพบว่าในพื้นที่กรุงเทพมหานครนั้นยังคงมีโอกาสเกิดฝนทุกวันนะครับโดยเฉพาะตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปโอกาสการเกิดฝนจะเพิ่มมากขึ้น
จากการคำนวณในวันนี้เองโอกาสการเกิดฝนในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
อยู่ที่ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ช่วงเวลาที่มีโอกาสเกิดฝนครับ
คือช่วงตั้งแต่ช่วงเที่ยงเป็นต้นไปไปจนถึงช่วงบ่ายแก่นะครับ
แต่การตกของฝนนั้นก็จะตกกระจายตัวเป็นหย่อมนะครับ
แล้วก็ตกแบบมาไวไปไวแต่สิ่งสำคัญก็คือ
อาจจะมีลมแรงฟ้าร้องฟ้าผ่าเกิดขึ้นในบางพื้นที่
ดังนั้นใครที่จะออกไปทำกิจกรรมกลางแจ้ง

แล้วก็ต้องระวังอันตรายจากลมกระโชคแรงรวมไปถึงฟ้าร้องฟ้าผ่าด้วยนะครับ
และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวในเช้าวันนี้
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่สิทธิ์มหันต์